หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเธอออกมายอมรับว่า
สบั้นรักแล้วยุติความรักสี่ปีกับสามีที่ชื่อรุ่งนะคะคุณผู้ชม

เพราะชาวเน็ตบอกว่าสร้างกระแสปั่นกระแสเรียกเรตติ้ง
แม่น้ำหนึ่งออกมาเลยบอกฉันไม่ใช่ดารานะสติ
สติหน่อยค่ะชาวเน็ตนะคะถึงขั้นว่าพูดยังไงรู้ไหม
ปัญญาอ่อนคิดได้แบบนี้ฟังเจ้าตัวพูดเองค่ะ ครับ
คนที่บอกว่าเป็นกระแสเนี่ยคือปัญญาอ่อนมากเลยนะคะส
มองแบบไม่มีความคิดเลย
ถ้ากูต้องการอยากได้กระแสโดยการที่กูเลิกกับผัวเนี่ย
กูไม่ใช่ดาราค่ะกูไม่ใช่ดารา
กูไม่ได้ได้รายได้จากการที่กูมีเรตติ้ง
กูไม่ได้มีรายได้จากการรับงานไม่ใช่จ้ะ

ใครเขาจะเอาตรงนี้มาทำกระแสกันสติ

สติก่อนสตาร์ทแม่น้ำหนึ่งบอกแบบนี้นะคะ
ยืนยันว่าเลิกจริงเจ็บจริงจบจริง
ก็ลูกสามคนต้องกินต้องใช้
ยังคงต้องมีการไลฟ์สดขายเครื่องลางของขังกันต่อเนื่องเลยนะคะ
คือบางคนคิดว่าแม่น้ำหนึ่งดูไม่เห็นเศร้าเลยอะ
จริงแล้วเนี่ยแม่น้ำหนึ่งบอกว่าคือ คือมันมีระยะทำใจมาแล้ว

ก็ตอนนี้คือโอเคยอมรับความจริงกันทั้งสองฝ่าย
ก็เป็นแม่ที่ดีเป็นพ่อที่ดีของลูกนะคะ

ท้ายคลิปเนี่ยแม่น้ำหนึ่งไปหาลูกชาย
ลูกชายคนเล็กนะคะซึ่งอดีตสามีของเธอเป็นคนอุ้มอยู่เนี่ย

นั่นไงไปเจอสามีเอ้าแล้วทำไมเขาถึงเจอกันไม่ได้อะ
ก็เป็นพ่อของลูกไงใช่ไหมคะ
อันนี้เนี่ยนะคะคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เรื่องนี้จบไปแล้วนะ

หลายคนก็แบบเมื่อไหร่จะมาหนอแม่น้ำหนึ่ง

แต่ว่าที่เห็นแพร่หลายกันเป็นแนวทางของฮานอย

ส่วนเรื่องของการจุดทูบจุดไม่จุดก็บอกแล้วไงว่าเว้นสามงวด
อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวจะมาจุดอีกทีจุดเมื่อไหร่
แม่น้ำหนึ่งบอกเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวบอกนะคะใจเย็น
แม่น้ำหนึ่งจบไปพ่อน้ำสองมาค่ะ
ใครล่ะ พี่มนต์สิทธิ์ใช่ไหม

นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันนะคะ

โพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวานนี้ภาพตัวเองกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่
โชว์ลอตเตอรี่สี่ใบเลขอะไรอะพี่ปุ้ยมองไม่เห็น

เฮ้ยหกหกมันเหมือนเลขนายกเนอะ

เลขเดียวกันแหมพี่ต้นพี่ต้น

ถึงว่าไม่เคยเฉียดเลยอะ นะคะ
ทีนี้เจ้าตัวบอกว่างวดวันที่หนึ่งเนี่ย
ชอบเลขอะไรรู้ไหมอันนี้เลขที่ซื้อนะ
ทำไมเลขที่ซื้อกับเลขที่ชอบมันไม่ได้ตรงกันเลย

เลขสองเลขเก้าเอาไปจับคู่กันเองนะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะอันนี้ของพ่อน้ำสอ